สวัสดีครับวันนี้อย่าลืมนะครับติดตามเชียร์กีฬาทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับตั้งแต่บ่ายสองยาวไปถึงประมาณสักสองทุ่มครึ่งนะครับสำหรับการถ่ายทอด
ยาวตั้งแต่ฟุตซอลไล่จนถึงมวยไทย
แล้วก็จะมีการอุ่นเครื่องของทีมชาติไทยเจอกับจีนนะครับ
เราเริ่มต้นกันก่อนที่การฝึกซ้อมเมื่อวานครั้งสุดท้ายของทั้งสองชาติ
ทีมไทยเนี่ยก็มีการนะครับประกาศเหมือนประกาศไกลนะครับว่า
ใครบ้างที่จะไม่มีชื่อในเกมที่จะอุ่นเครื่องในวันนี้นะครับ
คนที่มีชื่อในเกมกับจีนวันนี้ยังคงต้องอยู่ซ้อมกับทีมต่อไป

คือการฝึกซ้อมนักข่าวเนี่ยก็ไปสังเกตเห็นนะครับว่ามีการแยกทาง
วินดีรมรำนบพลพลคำแล้วก็ชนะนันป้อมบุภา
ไปฝึกซ้อมอีกหนึ่งชุดก็เลยคิดว่าสามคนนี้เนี่ยคงไม่ใช่ยี่สิบสามคนที่จะส่งชื่อเล่นกับจีนแน่นอน
และสุดท้ายครับการประกาศรายชื่อออกมาในช่วงสามทุ่มของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็ออกมาตรงตามนั้นเลยนะครับไม่มีชื่อทั้งสามคน
แล้วก็จะอยู่ซ้อมกับเพื่อร่วมทีมถึงวันที่ห้ามิถุนายนนะครับ
เพื่อที่จะเรียนรู้ระบบแท็กติกแล้วก็ ศึกษาการอยู่ร่วมกันของรุ่นพี่กับรุ่นน้องที่รายวัชนั้นต้องการนะครับ

ปตันทีมอย่างกวินธรรมสัจจานันท์บอกกับทีมข่าวนะครับว่าการเจอกับจีนเป็นโอกาสที่ดี
ที่จะได้ดวนกับกุญสือระดับโลกที่มีวิธีคิดที่ยอดเยี่ยมอย่างมาชิโลลิปปี้
แล้วก็มั่นใจเลยว่าทีมไทยจะทำผลงานได้ดีในเกมนี้ครับ
คือเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งครับจีนเป็นทีมที่แข็งแกร่งแล้วก็ มีผู้เล่นที่ค่อนข้างมีทักษะที่ดีครับผม
ซึ่งซึ่งเราก็คงต้องมีสมาธิใครใครได้รับโอกาสลงไปเล่นเนี่ยก็คงต้องต้องทำเต็มที่แล้วก็ มีสมาธิในเกมมากที่สุดครับผม
เขาเคยพาอิตาลีเป็นเป็นแชมป์โลกนะครับผมซึ่งซึ่งก็ไม่ง่ายแน่นอนครับผมซึ่งเขาคงมีแท็กติกที่ที่หลากหลายครับผม
ยังไงก็อย่างที่บอกว่าเราก็ต้องมีสมาธิแล้วก็ เตรียมตัวเองเตรียมรับมือกับกับสิ่งที่จะเจอในสถานการณ์ข้างหน้า
ระบบลิปปี้เองก็หวังว่าทีมเนี่ยจะเก็บชัยชนะได้
เช่นกันครับเกมอุ่นเครื่องในวันนี้นะครับเน้นย้ำกัน
นะครับใครยังไม่มีบัตรก็ซื้อได้ครับไทยทิเก็ตเมเจอร์
ทุกสาขาจะเริ่มแข่งขัน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีส่วน
เปิดหน้าจอไทยรัฐนะครับเปิดได้ตั้งแต่เวลา สิบแปด
นาฬิกานะครับเริ่มเข้าสัญญาณในการถ่ายสดแต่ถ้าเกิด
ว่าเอาให้ดีเนี่ยเปิดตั้งแต่บ่ายสองยาวไปเลยนะครับ
ดูฟุตซอลลีกกันด้วยครับส่วนกิจกรรมที่ให้แฟนแฟน
ไทยรัฐทีวีนะครับได้ร่วมสนุกกันห้ามพลาดเลยครับกับ
การทายผลแชมป์ฟุตบอลโลกนะครับที่รัสเซียก็ลุ้นโชค
มูลค่ารวมกว่าสามสิบสองล้านบาทซึ่งปีนี้เปิดให้
ทายผลนะครับสองช่องทางช่องทางแรกก็คือทายผ่าน
ปรายศนีย์บัตรที่คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับรุ้นรางวัลรวม
สามสิบล้านบาทช่องทางที่สองครับทายผลผ่านทาง
เว็บไซต์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช แอคทิวิตี้
ว่าสแกนคิวอาร์โค้ดตามสื่อประชาสัมพันธ์ต่างนะครับที่เห็น
แบบนี้บนหน้าจอแล้วก็เข้าสู่เว็บไซต์เพื่อที่จะไปลง
ทะเบียนในการลุ้นทายผลกันมูลค่ารวมนะครับทาง
ไซต์เนี่ยก็สองล้านบาทติดตามรายละเอียดได้ทาง
ไทยรัฐทีวีหรือว่าสื่อในเครือไทยรัฐกรุ๊ปก็จะ
สัมพันธ์ให้ทราบกันในช่วงนี้ค่อนข้างถี่เลยนะครับ